ส่วนบริษัทแพลนบีมีเดียจำกัดมหาชนคว้าสิทธิ์ในการดูแลสิทธิประโยชน์ให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต่ออีก แปด ปีครับ
หลังจากที่สมาคมนั้นได้มีการเปิดพิจารณาคัดเลือกผู้บริหารสิทธิประโยชน์อย่างเป็นทางการประจำปี
ซึ่งผู้ที่มีคุณสมบัตินะครับมีความสนใจที่จะเข้าร่วมพัฒนากีฬาฟุตบอลไทยก็นำเสนอแผนงานให้กับคณะกรรมการพิจารณา
ซึ่งมีผู้ยื่นเข้ามาในสองรายด้วยกัน
ปรากฏว่าสุดท้ายเจ้าเก่าของแพนบีนั้นก็ยังถือสิทธิ์ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าให้ผลประโยชน์ตอบแทนสูงที่สุด
ก็จะดูแลนะครับรับสิทธิ์ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติการแข่งขันลีกอาชีพกิจกรรมฟุตบอลต่างๆต่อไปอีกแปดปี
ซึ่งก่อนหน้านี้แพลนบีก็คว้าสิทธิ์ไปแล้วในช่วงสี่ปีแรกภายใต้การบริหารงานของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ